ส่วนพิธีการสวดพระพิธรรมศพของคุณปอทฤษฎีในคืนแรก
ก็เริ่มต้นมาตั้งแต่เวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับ
ก็เต็มไปด้วยประชาชนและก็บุคคลที่มีชื่อเสียง
ที่ได้ไปเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากนะครับ
ในวันนี้คุณเนวินชิดชอบเจ้าของสโมสรบุรีรัมยูไนเต็ด
และคุณกรุณาชิดชอบซึ่งเป็นนายกอบจบุรีรำก็เป็นเจ้าภาพ
เราจะไปติดตามบรรยากาศตอนนั้นนะครับ
ตอนนี้นะครับที่คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนะครับ
รายงานสดจากจังหวัดบุรีรำครับ

นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรี

ร่วมเป็นประธานสวดอภิษฐรรมศพวันแรกของป.ทฤษฎีแล้วนะครับ
ขณะที่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเพลิงศพ
เป็นกรณีพิเศษแก่ปทฤษฎีสหวงครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่นายทฤษฎีสหวงศ์
ณเมรุมัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองบุรีรำจังหวัดบุรีรำ
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อย
ขณะช่วงเย็นที่ผ่านมาพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ
ให้นายสุริยพันธ์ราชวังเมืองผู้ช่วยผู้ควบคุมวังเทเวศ
เชิญน้ำอาบศพส่วนพระองค์และเชิญพวงมาลาประธาน
ไปวางที่หน้าหีบศพนายทฤษฎีสหวงศ์ณศาลาสองประธณศาลาสองธรรมานุภาพ วัดกลางพระอารามหลวง
กลางญาติพี่น้องหน่วยงานราชการทหารตำรวจประชาชนศิลปินดารา
แฟนคลับและประชาชนชาวบุรีรำที่มาร่วมที่มาร่วมรดน้ำศพ
กลางบรรยากาศเป็นไปอย่างเศร้าโศกและฝนตกลงมาอย่างหนัก
ล่าสุดนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
พร้อมนักฟุตบอลทั้งสโมสรมาร่วมเป็นประธานสวดพระอภิษฐรรมศพปอทฤษฎี
ร่วมกับเจ้าภาพจากโรงเรียนไตรภูมิวิทยาโรงเรียนเก่าของแม่ปอทฤษฎี
เพื่อนพ่อปอจากวิทยาลัยครูอุดรธานีและบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดครับ
ขณะที่ชาวบ้านในจังหวัดบุรีรัมย์คนนี้นะครับดีใจมากที่ครอบครัวนำศพป.ทฤษฎี
มาประกอบพิธีกรรมที่บ้านเกิดเพราะไม่สะดวกที่จะเดินทางมากรุงเทพ
ที่ผ่านมาติดตามผลงานของปอมาโดยตลอด ปอเป็นคนดี วันนี้ตั้งใจที่จะมาส่งเขาไปสวรรค์
ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะมีการสวดพระอภิธรรมศพ
โดยจะมีโรงเรียนบุรีรำพิทยาคมชมรมผู้เกษียณราชการมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
และครอบครัวธีรวานิชเป็นประธานสวดพระอภิษฐรรมศพครับ
ขณะที่บรรยากาศล่าสุดขนาดนี้เป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพ
ที่มาร่วมไว้อาลัยคุณปอทฤษฎีในวันแรกนะครับ
โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้าและนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่นี่ครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากวัดกลางพระอารามหลวง

ครับขอบคุณครับคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามบรรยากาศ
งานสวดพระอภิษฐรรมศพของคุณปอทฤษฎีได้